ส่วนการประชุมสภาเมื่อวานนี้ก็แน่นอน
หลายคนติดตามดุเด็ดเผ็ดมันเหลือเกิน
คือพาดหัวเราก็พาดหัวแรงนะ
บิ๊กตู่สวมบทบาทจ่าเฉยเมินสภาไม่ตอบถวายสัตว์

แต่เรื่องนี้ให้รองวิศนุชี้แจงแทน

แต่ว่าปมเรื่องของ งบประมาณที่มา
ของเงินที่จะมาใช้ในนโยบายของรัฐบาล

เรื่องของการทำหน้าที่พูดนะฮะ

ก็ขอเปิดอภิปรายทั่วไปในประเด็นนายยกรัฐมนตรี
นำกล่าวคำถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนเมื่อวานนี้
ก็เริ่มกันตั้งแต่เก้าโมงเช้า
ใช้เวลากว่า เก้า ชั่วโมงนะครับ

หลังจากผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ไม่ชี้แจงปมถวายสัตว์ด้วยตัวเอง
แต่ได้มอบหมายให้นายยกวิศนุเครืองาม
ขออภัยนายวิศนุเครืองามรองนายยกรัฐมนตรี

โดยนายวิศนุย้ำว่าการถวายสัตว์ปฏิญาณตน
เป็นการยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์

ไม่ใช่การปฏิญาณตนเหมือนที่ใช้กับผู้สำเร็จราชการ
หรือที่ประชุมวุฒิสภานะครับ
อันนี้คือคำชี้แจงของรองนายยกวิศนุนะครับ
ขณะที่นายปียบุตรแสงกระหนกกุล
ก็ยืนยันว่าฝ่ายค้าทำเต็มที่แล้ว
เชื่อว่าประชาชนเห็นข้อเท็จจริง
เพราะว่าอาจารย์ปียบุตรเอามาเปิดเผยเรื่องของข้อกฎหมาย
เรื่องของรัฐธรรมนูลเป็นหน้าเลยนะ

แล้วก็เอาเรื่องราวที่นายวิศนุเครืองามรองนายก
เคยเขียนหนังสือไว้เอามาวิเคราะห์เลยในเรื่องนี้นะครับ
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ว่าอย่างไรเราฟังเสียงนายยกกันหน่อยฮะ
วันนี้ก็ขอบพระคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทั้งหลายนะครับ
วันนี้จะเห็นได้ว่าผมผมดูเดือดน้อยกว่าเก่าเยอะใช่ไหม

เพราะนั่นคือคนไทย คนไทยของประเทศไทยประเทศนี้
ถ้าไม่ใช่คนประเทศอื่นเอากันให้เป็นให้ตายกันหรือไง

เอาล่ะขอจบคำชี้แจงเพียงเท่านี้
สวัสดีครับ กราบเรียนท่านประธานขอบคุณครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าการเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญไทยเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยนี้แล้วทางซีกของฝ่ายค้านก็ทำได้ดีเสียดายอย่างเดียวตรงที่ว่าหลายคำถามที่เราตอบไปนะครับ
สิบกว่าคำถามนะครับ ไม่ได้รับการตอบอย่างชัดแจ้งจากทางคณะรัฐมนตรี
ตอนนายกรัฐมนตรีพูดช็อตเมื่อกี้คือช่วงสุดท้าย
ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะออกจากห้องประชุมไป
และหลังจากนั้นรองนายยกรัฐมนตรีนะครับนายวิศนุเครืองาม

ขณะที่คำร้องของประธานสภาพผู้แทนราษฎร
กรณีความเป็นรัฐมนตรีของผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
สิ้นสุดลงเฉพาะตัวหรือไม่

ถือเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐหรือไม่นะครับ

ตุลาการสารรัฐธรรมนูลก็ออกนั่งบันลัง
คำวินิจฉัยว่าตำแหน่งหัวหน้าคอสช.
มาจากการยึดอำนาจการปกครองประเทศเมื่อปี ห้าเจ็ด
และต่อมามีพระบรมราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อม

ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากการยึดอำนาจ
และเป็นตำแหน่งที่ใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์
ซึ่งเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศนะครับ

จึงไม่มีสถานะเป็นหน้าที่อื่นของรัฐ
ความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์
จึงไม่สิ้นสุดลงเฉพาะตัวนะครับ

กำหนดการที่นายยกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ที่อุบลราชธานี
ได้เลิกถือยามในเวลา สิบสาม นาฬิกา
ก็จะออกเดินทางด้วยเครื่องบินเที่ยวพิเศษ

จากนั้นเวลาบ่ายสองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ

ไปยังศูนย์พักพิงมณฑนฐานบกที่ ยี่สิบสอง
ค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบนะครับ
ก็รับฟังการบรรยายสรุปการบริหารจัดการน้ำ
เตรียมแผนในการฟื้นฟูเยียวยา

จากนั้นก็จะไปตรวจเยี่ยมผู้ประสบภัย

หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็เดินทางโดยรถยนต์

เพื่อลงเรือนะฮะตรวจเยี่ยมผู้ประสบอุทธกภัย

ให้กับผู้ประสบภัยตามบ้านเรือนต่างด้วยนะครับ

เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

เพราะเป็นวันเดียวที่สามารถลงได้
คือวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด จะต้องไปสหรัฐอเมริกา

วันนี้ก็เลยเป็นวันเดียวที่ลงพื้นที่ได้นะครับ

แล้วก็อยากที่จะให้นายกลงไปปลอบคัน
ไปให้กำลังใจกับพี่น้องชาวบ้านที่